เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สรันพัฒน์นะคะ ขสมกมีการคุมเข้มตรวจควันดำรถเมล์ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า คัน
ให้บริการประชาชนเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนหรือว่าขสมกค่ะ
ภายหลังจากที่ภาคการขนส่งโดยระบบขนส่งสาธารณะ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล
ที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวนะคะ
โดยมีการเข้มงวดตรวจสอบสภาพรถค่ะ
แล้วก็มีการตรวจวัดค่าควันดำของรถโดยสารสาธารณะ
หรือว่ารถเมย์จำนวน สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า คันนะคะ
แบ่งเป็นรถเมล์ที่ใช้น้ำมันดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย คัน
โดยจะมีการตรวจวัดควันดำเป็นประจำทุกวัน
ด้วยวิธีการตรวจวัดของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำหนด
ก็คือถ้ามีการตรวจวัดควันดำด้วยระบบวัดความทึบแสง
ค่าควันดำต้องสูงสุดไม่เกินร้อยละ
แต่ถ้าเกิดว่ามีการตรวจวัดควันดำด้วยระบบกระดาษกลองนะคะ
ควันดำต้องสูงสุดไม่เกินร้อยละสี่สิบก่อนนำรถเมล์ออกให้บริการทุกครั้งค่ะ
แล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการอีกด้วย
นอกจากนี้นะคะ ขสมกยังกำชับให้เขตเดินรถทั้ง แปด แห่ง
ทำความสะอาดล้างอู่รถเมล์เป็นประจำเพื่อช่วยลดปัญหาฝุ่น
แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อเรื่องของสภาพอากาศ
มลพิษทางอากาศต่อชุมชนที่อาศัยอยู่โดยรอบอู่รถเมล์ด้วยนะคะ
การปล่อยควันขาวควันดำหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ
เกิดจากอะไรที่บริเวณท่อไอเสีย
นั่นแปลว่าการเผาไหม้ของรถเมย์

หรือว่าชิ้นส่วนภายในอาจจะมีการสึกหรอ
ทำให้รถนั้นมีการปล่อยควันออกมา
ทำลายสุขภาพของชาวกรุง
แล้วก็เพิ่มค่าฝุ่นควันเกินมาตรฐานอีกด้วย
ทำให้เกิดโรคต่างๆบางคนอาจจะมีอาการ
ปวดศีรษะเรื้อรังจิตใจไม่ค่อยสู่ดี
อ่อนเพลียอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธง่ายโมโหง่าย
กลายเป็นคนที่มีสุขภาพบกพร่องอีกด้วยนะคะ
เป็นอันตรายต่อหลายคนแล้วก็เพื่อมีส่วนร่วม
นอกเหนือจากการที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวแล้วนะคะ
อาจจะหันมาใช้บริการรถสาธารณะเพิ่มมากยิ่งขึ้น
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการปรับเปลี่ยน

ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ